คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ

คราวนี้คนขับแท็กซี่น่าจะมีโรคประจำตัว
แล้วพอโรคประจำตัวกำเริบขึ้นเขาวูบหมดสติค่ะ
ขับรถแท็กซี่ฝ่าไม้กั้นออกมา
แล้วตอนฝ่าทะลุไม้กั้นออกมาปรากฏว่าตัดหน้ารถบรรทุก
โอ้โหโดนพุ่งชนอย่างจังเลย
จนทำให้โชเฟอร์เสียชีวิตค่ะ
โอ้โหคุณคือจังหวะที่เกิดเหตุ

นี่ทะลุไม้กั้นคือไม้กั้นติดคาอยู่เลยอะ

เนี่ยแล้วคนบนรถนะกำลังโทรศัพท์อยู่นะครับ

แท็กซี่ตัดหน้าเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ ค่ะ

ออกมา รอเลยตักขึ้นตักขึ้นตักขึ้น อืม

แท็กซี่พุ่งมาตัดหน้าอุ้ย โอ้โหเนี่ย

รอดตายฉิวเฉียดเหมือนกัน บุดหวิดเลยนะคะ
ถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ช้ากว่านี้อีกสักวิ
สองวินี่อาจจะโดนพุ่งชนได้อะค่ะ

ถนนสุวรรณภูมิสายสามเรียบรันเวย์
สมุทรปราการเมื่อวานตอนเย็นนะคะ

คือนายอภิชาติชัยมั่นอายุห้าสิบเจ็ดปี

ซึ่งกู้ภัยเองก็ใช้อุปกรณ์ตัดทาง

โดยเฉพาะฝั่งขวาแถบขวาทั้งแถบ
ของแท็กซี่ที่โดนรถบรรทุกพุ่งชน

ใช่ค่ะก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
แล้วก็นำร่างของโชเฟอร์คือนายอภิชาติ
ออกมาจากรถตรวจสอบในรถ
อะไรบ้างเจอยารักษาโรคประจำตัวเจอใบกระท่อมเนี่ยตกอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้คนขับรถบรรทุกหกล้อเสื้อสีม่วงเมื่อกี้
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่าผมน่ะขับรถมารับสินค้า ในท่า อากาศยานสุวรรณภูมิรู้ไหมว่ายาอะไร
ผมก็ขับมาตรงนี้ปรากฏว่าแท็กซี่เนี่ยขับฝ่าไม้กั้นพุ่งออกมาตัดหน้ารถผม
ผมพยายามจะเหยียบเบรกแล้วเอาไม่อยู่จริงค่ะชนเข้ากลางคันแบบนี้เลย
แล้วเพื่อนของโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยบอกว่าตัวของนายอภิชาติเนี่ยนะ
จะกลับมาจากรักษาตัวที่บ้านเกิดที่บุรีรำช่วงเช้า
ก็สาเหตุที่ทำให้รถพุ่งออกมาแบบนี้น่าจะมาจากโรคประจำตัวของนายอภิชาติ
คือเขาเป็นโรควูบเนื่องจากโหมขับรถพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่เพียงพอนะคะ

ขณะที่ขับแท็กซี่ออกจากลานจอดเนี่ยนายอภิชาติน่าจะวูบหมดสติ
พอโรคกำเลิบก็เลยเสียหลักชนไม้กั้นทางพุ่งตัดหน้ารถบรรทุกแบบนี้
เดี๋ยวตำรวจต้องสอบปากคำคนขับรถบรรทุกเพิ่มเติม
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ